คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยน่าตกใจเหมือนกันนะคะ
ในเหตุการณ์นี้มีคนตายหนึ่งรอดชีวิตหนึ่ง
คนที่รอดชีวิตเป็นเด็กอายุเพียงแค่วัยขวบเศษเท่านั้น
รอดแบบปาฏิหาริย์จริงๆลองดูภาพเหตุการณ์นะคะตอนที่เขาไปเจอค่ะ
น้องนั่งตาแป๋วอยู่แบบนั้นเนี่ยค่ะตอนที่ไปเจอน้อง
คือเอาจริงหลายคนก็ตกใจกับการที่ยังคิดด้วยซ้ำว่า
น้องเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วจะเสียชีวิตไหมบาดเจ็บสา

นะคะเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่สี่แยกโรงเรียนบ้านใหม่ค่ะ
อยู่ตรงถนนเรียบคลองถนนอำเภอบางใหญ่ที่นนทบุรี
เกิดตีสามที่ผ่านมานี่แหละพลเมืองดีนี่แหละเขาเห็นเขาไปแจ้งตำรวจสภบางแม่นาง
ก็ไปพร้อมด้วยแพทย์เวรเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ ไปถึงไปเจอผู้บาดเจ็บเป็นเด็กตัวน้อย
อย่างที่ขวัญบอกเป็นเด็กผู้หญิงอายุสักประมาณขวบเศษๆอะค่ะนั่งคือเด็กอะ
นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วมันมีรถจักรยานยนต์อยู่ตรงนั้นด้วยน้องเนี่ยสังเกตดูตั้งแต่หัวจดเท้าเลย
จะมีบาดแผลบริเวณคิ้วขวา นิ้วโป้ง มือซ้ายแตก ก็มีการส่งตัวปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วส่งตัวน้องไปรักษาที่โรงพยาบาลบางใหญ่นะคะ
แต่อย่างที่ขวัญบอกว่าเหตุการณ์นี้น้องรอดแต่มีคนเสียชีวิตนะคะครับอีกร่างค่ะ
คือร่างที่พบอยู่ใกล้ๆกันตรงนั้นก็คือร่างของนางสาวฟาติมะเกตากุลอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
เธอนอนอยู่กับใกล้ๆกับรถมอเตอร์ไซค์สีดำแล้วตรงนั้นน่ะมันจะมีต้นไม้คุณผู้ชมลองดูต้นไม้
ต้นไม้ริมทางก็เอาจริงนะก็ใหญ่เหมือนกันนะแล้วตรงนั้นก็มืดแล้วก็เปลี่ยวด้วย
มีร่องรอยของหญ้าเนี่ยราบเป็นทางเลยนะคะลักษณะเป็นรอยของล้อรถมอเตอร์ไซค์วิ่งแนวตรงไปยังต้นไม้
คือเหมือนพุ่งตรงเข้าไปตรงต้นไม้เลยอะค่ะตำรวจเลยสันนิษฐานเบื้องต้นแบบนี้ว่า
หญิงสาวคนนี้น่าจะขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วคงจะมากับเด็กน้อยขวบเศษนี้ค่ะ
อาจจะไม่ชำนาญเส้นทางเพราะตรงนั้นเป็นทางแยกก็เลยพุ่งตรงไปชนกับต้นไม้
จนทำให้คนขี่เสียชีวิตผู้หญิง สี่สิบเก้า ปีคนนี้ตอนนี้ส่งศพไปสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปค่ะ